ธันวาคมรายการโอ้โหไทยแลนด์เนี่ย
ประมวลภาพความสนุกสนานและสถานที่ท่องเที่ยว
วิถีชีวิตอาหารการกินเด็ดมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลย
เดี๋ยวที่ฉันพาไปก่อนเลยพาไปชุมชนชาวอาขาที่จังหวัดเชียงรายค่ะ

ย้ำให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งว่าที่นี่เนี่ยมันคือหมู่บ้านโป่งน้ำร้อน
เป็นที่อยู่ของชนเผ่าอาขาในจังหวัดเชียงรายนะคะ
ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้สัมผัสกับอากาศหนาว
แล้วก็อากาศเย็นที่น่าจะเย็นตลอดทั้งปีด้วย
เพราะว่าเขาอยู่บนที่สูงบนภูเขาสูง หนึ่งพันห้าร้อย ฟุตจากระดับน้ำทะเล
แล้วที่นี่นะคุณผู้ชมเขาจะมีประเพณีโลชิงช้าแบบนี้เมื่อสักครู่นี้
ชาวบ้านเขาเรียกประเพณีนี้ว่าแยกคูอาเพล
อะไรนะ เยคู เยคูอาเพล
เป็นพิธีการรำลึกถึงเทพเจ้าหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ
ก็คือช่วงสิงหากัญญามาถึงที่นี่แล้วไม่พลาดคุณผู้ชม
ดิฉันพาคุณผู้ชมไปหาวัตถุดิบทำอาหารพื้นถิ่นกันในป่าเลย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า แล้วก็ไปหาอันนี้คือวุ้นไม้ไผ่ค่ะ
วุ้นไม้ไผ่หรือที่เขาเรียกกันว่ามาแซลาฮู มาแซลาฮู
มาแซลหุเป็นวุ้นในไม้ไผ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ
หาได้ยากมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะพบในช่วงฤดูฝนเท่านั้น
พอเราได้วัตถุดิบหลากหลายอย่างในป่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราก็จะไปเริ่มทำเมนูยอดฮิตของที่นี่นั้นก็คือ
การนำวุ้นจากไม้ไผ่ที่ได้เนี่ยมาล้างให้สะอาดแล้วก็มาปรุงรสด้วย
พริกเกลือถั่วเน่ารสชาติเนี่ยก็จะคล้ายๆยำ
ก็จะเปรี้ยวมันเผ็ดเหมือนเรากินวุ้นอะ
มันจะแบบเจลลี่เจลลี่นิดนึงอะคุณ
แล้ว ใช้เนี่ย ค่ะตัก ไม้ไผ่ตักด้วยอะ มาก แต่ว่า อร่อยมาก ใช่ ได้คือได้แบบเที่ยวแบบวิถีชีวิต
แบบชุมชนชาวอาขาจริงๆเลยนะคะ แล้วส่วนเนี้ยล่ะ
นี่คือเมนูที่หลายคนรู้จักกันดีมันก็คือ
รถด่วนขบวนสุดท้าย
น่าทานไหมคุณเอาจริงน่าทานไหม

ทำเป็นเล่นไปเห็นดึกกินเข้าไปอร่อยนะ

ใครอยากจะท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนนะคะบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดจริง
วันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม ช่วงเที่ยงตรงในรายการโอ้โหไทยแลนด์
เราจะประมวลความสนุกสนานเอาดิฉันจะหล่นไหมเนี่ย
ฝากคุณผู้ชมนะคะดูว่าดิฉันจะโลชิงช้ารอดกับเขาหรือเปล่า
เขาบอกเป็นประเพณีที่แบบทำกันมาแล้วหนุ่มสาวเขาก็พบรักกันด้วย
ดิฉันก็โล้จนมือแตก ไม่พบอะไรเลยนะคะ กับมือเปล่านะคะ แล้วพบไหม
อุตส่าห์โลอยู่ตั้งนาน โลตั้งแต่เช้ายันเย็น โล โลจนหัวฟูโลจนเจ็บมือ
จนหล่นชิงช้าก็แล้ว ไม่เจอทำหลายอย่างนะ ก็ไม่เจอ
เขาบอกว่า ไอ้มังกรลอดห่วง ที่ที่ดิฉันไปลอดมาที่จังหวัดเลย เออ เออ
ก็จะเจอเนื้อคู่ จะเจอเนื้อคู่คือเวลาลอดกันเนี่ยเหมือนแบบเหมือนหนุ่มสาวเขาจะเล่นจีบกัน

ไม่เป็นไรชีวิตยังมีความหวังปีหน้าฟ้าใหม่ ลองใหม่เนาะไม่เป็นไร